เนสเมดที่ที่เอาเหรียญไปวางบนรางรถไฟแล้ว
ล่าสุดนี้ก็เข้าไปแถลงข่าวแล้ว

เชื่อผมกลับไปอยู่ประเทศคุณแล้ว

ใจก่อน ทำอะไรอย่างนี้ คือ มันอันตรายเกินไปค่ะคุณ
นะเออไม่เป็นไรแต่ผมไม่ชอบจริงคนนี้

แล้วการแล้วการยอมรับผิดแล้วบอกว่าจะช่วยการรถไฟโปรโมทการท่องเที่ยวผมว่าไม่ใช่
ไม่ใช่โปรโมทแบบนี้ไม่มีใครกล้าขึ้นนะคะไม่เอา
ไม่ถูกเรื่องคราวที่แล้วก็ทีนึงแล้วนะเอาลูกแมวมา

คือไม่ใช่โลกสวยแบบว่าอุ๊ยแบบแม้ไม่ใช่นะ

คือชีวิตมีอย่างอื่นที่จะทำได้อีกเยอะ
อย่าไปคิดอะไรอย่างนี้เลยไม่มีใครเขาอยากรู้อีกสิ่งที่มึงทำ
คือความเกลียนบางทีไม่ได้เรื่องดี

ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง